สวัสดีครับไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้พบกับผม
พีรวัตรอัธนาคปฏิบัติหน้าที่แทนคุณชรัตถมยานะครับ
รวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบโลกในรอบวัน
ให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกเหตุการณ์แบบเจาะลึกนะครับ
คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความพูดคุยกันได้ผ่านทางไลน์ของไทยรัฐเช่นเคยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงแรกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คดีฆ่าชิงทรัพย์นะครับบนรถโดยสารประจำทางสายร้อยเอ็ดบุรีรัมย์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อนครับ
ผู้ต้องหานั้นไม่ใช่ใครอื่นเป็นโชเฟอร์หรือคนขับรถโดยสารประจำทาง
โดยในวันนี้ครับตำรวจมหาสารคามนั้นคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งผู้ต้องหานั้นก็ยอมรับครับว่าฆ่าหวังชิงทรัพย์ เพื่อจะนำเงินนั้นไปซื้อรถจักรยานยนต์
ติดตามเรื่องนี้เจาะประเด็นข่าวพร้อมกันจากรายงานครับ
ไงต่อ เพิ่นมาปุ๊บ แกก็ ออกมามือแกก็จะ แกก็จะดึงดึงคอเสื้อผม ผมก็จะไม่ครับผมผมผมบอกผมว่าจะบ่นอะไรกันนักหนาบนรถ ครับ อืมดึงตรงไหนดึงนู่นอะขับรถอยู่หรือ ไงมาจอดรถ จอดรถ ที่เกิดเหตุเลยไหมที่
ลงไปข้างเป็นครูใช่ไหม ยังไม่ถึง ยังไม่ตีไงต่อ ไม่ครับ ยังไม่ตี ยังไม่ตีใช่ไหมตอนนั้นอะ นี่แล้วก็ ตายแล้วตาย โอ้ยเอาลงมาเอาค้อนอยู่ใต้เบาะผมปุ๊บเลย
คำรับสารภาพของนายวัชรินทร์ประทุมพรอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นางบุญเพ็งปัญโยอายุ ห้าสิบห้า ปี
ชาวบ้านชาติใหญ่อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
บนรถโดยสารประจำทางสายร้อยเอ็ดบุรีรำเมื่อสามวันก่อน
ขณะถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บนรถคันดังกล่าวที่นำไปจอดไว้ภายในโรงพักพยัคฆภูมิพิสัย
เพราะตำรวจเกรงว่าผู้ต้องหาจะได้รับอันตราย
จากการรุมประชาธรรมหากนำไปจุดเกิดเหตุ
โดยมีพันธุ์ตำรวจเอกสุรศักดิ์นาธวิน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคาม

ผู้ต้องหาเล่าว่าวันเกิดเหตุได้เสพยาบ้าเข้าไป
เห็นนางบุญเพ็งอยู่บนรถโดยสารเพียงคนเดียว
จึงลงมือด้วยการใช้ค้อนตียางรถ
ไทยทอยและศีรษะของเหยื่อจนล้มลง
จากนั้นนำสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักอีกหนึ่งบาท
พร้อมเงินสด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทไป
หวังนำไปขายเพื่อซื้อรถจักรยานยนต์

จากนั้นได้วกรถกลับไปทางอำเภอวาปีปฐุม

ตำบลนาศรีนวลอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
ผ่านหมู่บ้านดงบากบ้านเหล่าน้อย
เพื่อนำศพไปทิ้งอำพลางคดี

จึงนำเงินไปซ่อนช่องเก็บของท้ายรถ
แล้วนำร่างของเหยื่อไปทิ้งกลางทุ่งนา
ก่อนหลบหนีแต่ลืมนำเงินที่ซ่อนไว้ไปด้วย

กลับบ้านเกิดในอำเภอวาปีปฐุม
ระหว่างทางก็นอนตามกระท่อมปลายนา
จนกระทั่งวันนี้ถูกตำรวจจับได้
ในพื้นที่บ้านเจาะขวางตำบลหนองแสง
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ต้องหายังมีอาการพูดจาวกวนคล้ายคนเมายา

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวาปีปฐุม
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี

ที่ปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งในอำเภอวาปีปฐุม
จึงสั่งชุดสอบสวนกระจายกำลังจนจับตัวได้
ใกล้กระท่อมปลายนาทางเข้าบ้านเจาะขวางตำบลหนองแสง

ชกหน้าและใช้มีดพกแทงใส่ฝ่ามือตำรวจบาดเจ็บ

ก่อนนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรวาปีปฐุม
และส่งต่อไปยังตำรวจภูทรพยัคฆภูมิพิสัย
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนศพของผู้โดยสารเคราะห์ร้าย
ประกอบพิธีชาพนักกิจไปแล้วเมื่อวานนี้
ที่วัดชาติใหญ่ตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปฐุม
ท่ามกลางความอาลัยของญาติและเพื่อนบ้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน